คุณผู้ชมฮะเหตุการณ์นี้ลุกลามบานปลาย
จากกรณีที่เด็ก เจ็ดแปด ขวบ
เขาทะเลาะกันตามภาษาเด็กนะครับ
แล้วเขาก็คืนดีกันแล้วตามภาษาเด็ก
แต่มันบานปลายตรงที่ผู้ปกครองไม่ยอมกัน
หาเรื่องกันจนกระทั่งเกิดเหตุการณ์ทะเลาะวิวาสใหญ่ครั้งนี้นะครับ

จนกระทั่งเป็นเหตุที่ทำให้พ่อแม่ของเด็กอีกฝ่ายหนึ่งบาดเจ็บสาหัสเหมือนกันนะครับ

ขณะที่ชายชะกันสิบคนบุกเข้าไปที่บ้านหลังหนึ่ง

แล้วก็เข้าไปรุมทำร้ายเจ้าของบ้าน
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านหนองบุที่ตำบลสามพร้าวอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนะครับ
ตำรวจสพเมืองอุดรธานีได้รับแจ้ง

พบผู้บาดเจ็บก็คือนางเมฆขลาชัยสิทธิ์
มีร่องรอยบาดแผลที่ใบหน้าและแขนนะครับ

โอ้โหถูกขวดปากฉลามแทงตรงแผ่นหลัง
แล้วก็บาดเจ็บตามร่างกายนะครับ
เรื่องราวมันเป็นยังไง
ต้องถามคนเจ็บก็คือนางเมฆขลาก่อน

วันที่ สิบสาม พฤศจิกายนนะ
ก็มาบอกแม่บอกว่าทะเลาะ กับน้อง ภูผา น้องภูผาอายุแปดขวบ ติลองดู เห็นไหมลองดูใส่กางเกงในนี่
เป็นลูกชายของฝั่งคู่กรณี

แล้วก็คืนดีกันตามภาษาเด็กแล้วนะคุณ
เป็นพี่ชายขออภัยเป็นพี่สาวของน้องภูผา
ทีนี้ไม่ยอมฮะรู้ข่าวว่าภูผากับเจมส์ทะเลาะกัน
ก็เลยไปตบหน้าน้องเจมส์สองครั้ง
หน้าน้องเจมส์เป็นรอยฝ่ามือเลย
คุณผู้ชมเข้าใจสองครอบครัวแล้วนะ
แม่น้องเจมส์คือนางเมฆขลานี่คือคนนี้
ส่วนอีกครอบครัวหนึ่งก็มีน้องการ์ตูนเป็นพี่สาว

ทีนี้เป็นเรื่องเป็นราวระหว่างเด็กแล้วนะฮะ
แต่ว่าตอนห้าโมงเย็นนะ
ปรากฏว่ากลายเป็นเรื่องเป็นราวระหว่างแม่แล้ว
เพราะว่าแม่น้องการ์ตูนกับน้องภูผาเนี่ย
มาหานางเมฆขลาซึ่งเป็นแม่ของน้องเจมส์
ถามว่าจะเอายังไงจะเคลียร์กันยังไง

แม่ของการ์ตูนใช้โทรศัพท์ตบหน้าแม่ของเจมส์
กระชากผมเธอจนล้มนะฮะตรงป่าหน้าบ้านเนี่ยนะฮะ
หลังจากนั้นเพื่อนแล้วก็ลูกสาวของเธอก็เข้ามาห้าม

น้องสาวเธอเลยตบหน้าแม่น้องการ์ตูนไปอีกสามครั้ง

กลายเป็นตะลุมบอลกันระหว่างผู้หญิงตรงนี้คุณ

ปรากฏพอผู้หญิงเขาตะลุมบอลกันแล้ว

ทุ่มหนึ่งกลุ่มผู้ชายมาตะลุมบอลกัน

พ่อของการ์ตูนและภูผาขี่รถจักรยานยนต์มาที่บ้านของเด็กชื่อเจมส์

รุมเมียกูโยนหมวกกันน็อกเข้ามาในบ้าน
จากนั้นมารุมทำร้ายสามีของนางเมฆขลา
ใช้ขวดเบียร์ทุบที่เป็นปากฉลามนะ

ส่วนชายอีกห้าคนรุมชกหน้าเธอคุณ
รุมชกผู้หญิงรุมชกนางเมฆขลาเนี่ย
จนเธอล้มแล้วก็ยังโดนกระทืบซ้ำนะฮะ
เขาบอกว่าโชคดีนะยังมีคนในครอบครัวเข้ามาช่วย
คุณผู้ชมฟังเสียงหน่อยนะฮะ
น่ะไม่ซึมซับการเรียนไม่ซึมซับเข้าสมองเลยเหรอฮะถ้าไม่ซึมซับเข้า
สมองก็แสดงว่าเป็นสมองปัญญาแล้ว
เขาขี่รถอ้อมบ้านเลยอ้อมบ้านเสียงเสียง
มอเตอร์ไซค์บุบบุบบุบบุบบุบบุบพวกมึงใช่ไหม
เมียกูหกคน แกใช้คำพูดคำนี้
หนูเลยบอกว่าลูกหนูเลยบอกว่าไม่มีใครลุมหรอก มีแต่
เมียพี่น่ะมันตีแม่หนูบ้านเมืองมี
คือมีแปร เพราะว่าหนูพึ่งใครไม่ได้ หนูก็เลยหนูจะทำยังไงดีตอนนั้นหนูอยู่โรงพยาบาลหนูอึ้งไปหมดเพราะว่าเขาเขาคงจะเส้นใหญ่มั้งเพราะว่าเขายังมาล่าลานหนูอยู่ทุกวันทุกวันทุกวัน เออ
นี่ครับคุณผู้ชมฮะเรื่องราวจากเด็ก
กลายเป็นว่าผู้ปกครองเนี่ยโอ้โหตีกัน
ทีนี้เรื่องมันถึงตำรวจฮะเพราะมีคนเจ็บนะฮะ
ตำรวจก็เดินทางมาพบกับฝั่งครอบครัว

ซึ่งจริงก็มีโกดังมีบ้าน
อยู่ไม่ไกลจากบ้านของนางสาวเมฆขลาคู่กรณีนะคุณ

ก็ตำรวจบอกว่าเอางี้เคลียร์กันจบไหม
ต่างคนต่างอยู่กันไหมนะฮะ
กันแบบนี้ดีไหมนะครับ
ทั้งคู่ก็เขาบอกว่ามันก็ต้องสู้คดีกันไป
ที่คุณผู้ชมเห็นในจอเนี่ยค่ะผู้ชายนายขันตินะ
ผู้หญิงนางสาวกฤษณีเป็นแม่และพ่อของน้องการ์ตูน

ที่ผมบอกไปนะฮะ
แม่น้องการ์ตูนกับน้องภูผาบอกว่าเหตุการณ์จริงเป็นไงรู้ไหมคุณ
คือน้องภูผาไปปั่นจักรยานเล่นหน้าบ้าน
แล้วก็ไปเกี่ยวจักรยานของน้องเจมส์เขาล้ม

แล้วน้องเจมส์มาชกต่อยน้องภูผาก่อน
ทีนี้น้องการ์ตูนซึ่งเป็นพี่สาวของน้องภูผา
เห็นเข้าก็เลยไปห้ามห้ามแล้วก็ให้หยุดนะ
แต่น้องเจมส์กลับไปฟ้องแม่แล้วก็ด่ากลับมา
ทีนี้ครับมันก็เลยกลายเป็นเรื่องเป็นราว

ข่าวนี้เนาะเด็กทะเลาะกัน

สุดท้ายตำรวจต้องเข้ามาเคลียร์นะฮะแล้วก็เป็นเพื่อนบ้านกัน
แต่ทีนี้ต่างฝ่ายต่างไม่ยอม

นะฮะเพราะว่าถ้าเล่าไปเยอะกว่านี้มันจะแบบ

ชุนละมุนชุนละเกมากเลยค่ะคุณผู้ชม ครับ